เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ฉะเชิงเศร้านะฮะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเขาตั้งแผงขายอยู่ที่หน้าทกศสาขาท่าสะอ้าน
แล้วมีคุณยายคนหนึ่งเห็นไหมนี่คุณยายคนนี้นะฮะ
คุณยายก็เดินอยู่เดินอยู่น่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบอะนะครับ
แม่ค้าเนี่ย คนขายลอตเตอรี่เขาวางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างเสาตรงนี้ฮะ
คุณยายก็ลงไปนั่งนะครับทำเหมือนกับนั่งพัก
นั่งอยู่พักนึงนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวรอสังเกตดูนะฮะ
จังหวะนี้ครับ ยายเอาโทรศัพท์มือถือของคนขายลอตเตอรี่ไป
ใส่ถุงแล้วเดี๋ยวก็จะลุกเดินออกไปเลย ไม่รู้เอาไปทำไมเนี่ย
เอาไปขายต่อหรือจะเอาไปใช้หรือจะอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าคุณยาย กล้องวงจรปิดจับภาพยายไว้ได้นะครับ
หน้าทกศสาขาท่าสะอ้านในพื้นที่ ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสองครับ
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่เจ้าของโทรศัพท์มือถือ
คือนางวิลาวันจันทเซนอายุสี่สิบห้าปีนี่ฮะ
เธอบอกว่าเธอวางมือถือเอาไว้ที่บันไดข้างจุดที่เธอขายลอตเตอรี่
ช่วงนั้นเนี่ยไม่อยู่ที่แผงเพราะเดินไปเปลี่ยนลอตเตอรี่กับเพื่อน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันหันกลับมาอ้าวมือถือหายไปแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งก็คือเราผิดเอง ใช่ส่วนหนึ่งก็คือเราผิดเองเราเผลอเองไง ใช่ เพราะว่าถ้ามีใครมานั่งด้วยก็ โทรศัพท์นะหนูลืมหรือเปล่าเขาจะว่าอย่างนี้ ครั้งนี้ แต่ไม่คิดว่าคนแก่จะ แต่ครั้งนี้เขาไม่เตือนเลย
ตอนนี้นางสาวิลาวันไปแจ้งความไว้ที่สพบางมะกงแล้วนะครับ
เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยหายไป
สิ่งที่เธอต้องการที่สุดคือข้อมูลสำคัญที่อยู่ในเครื่อง
เบอร์โทรศัพท์รูปถ่ายเรื่องราวอะไรต่างนานาที่บันทึกเอาไว้เนี่ย
ก็เลยฝากบอกยายว่าถ้าเอามาคืนเดี๋ยวไม่ติดใจเอาความ
เพราะว่าโอ้โหข้อมูลมันหายบางทีเราเก็บข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ

นั่นน่ะสิคุณยายอายุเยอะแล้วไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เนาะ ใช่